ขายดีมากขายมานานกว่ายี่สิบปีแล้วนี่ไง
น้ำลายไหลวันนี้มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยคุณ
ภาพที่ทำให้คุณผู้ชมและดิฉันน้ำลายไหลอยู่นี่นะคะ

ลาบเนี่ยรสเข้มข้นรสชาติกลมกล่อม

ราดลงไปบนข้าวเหนียวร้อนนะคะ
เป็นเมนูเด็ดของร้านเจยุข้าวเหนียวลาบ
ขวัญใจของคนทุกคนในตลาดบ่อนไก่

เป็นร้านรถเข็นเล็กแบบนี้นะคะริมทาง
แต่รสชาติเนี่ยโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากจริง

ที่บอกต่อความอร่อยกันมาปากต่อปากกว่ายี่สิบปีแล้ว
จากเมนูเด็ดอย่างลาบที่เราเห็นกันเนี่ยคุณผู้ชม
เจยุเขามีเมนูอื่นที่แบบแซ่บไม่ลืมหูลืมตา

อะไรจ๊ะน้องใบตอง หมูทอด นี่ดูเน้นเนื้อเนื้อก รอบเกลียวเ
อยากได้ข้าวเหนียว คือน้ำลายแล้วอะ ข้าวเหนียวแบบหมูทอดหมู ครับ
ไก่ทอดกระเทียมหมูทอดกระเทียมลาบเป็ดลาบประดุก
ที่สำคัญแม่ค้าเขาให้เยอะ

แบบแน่นเลยไม่ต้องกลัวจะหมดเลยเนี่ย
คุณดูซิแต่ละเมนูทำไมมันน่าทานขนาดนี้
ที่สำคัญเยอะแล้วถูกไง ให้เยอะแล้วแพง ถูก

บาทเองเหรอ กล่องละ
บาท สมัยก่อน ถูกไปป่ะ ตอนนี้

แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบสองหน้าสองหมูสองไก่อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป

แซ่บกันเลยร้านเจยุรถเข็นขายอยู่ในตลาดบ่อนไก่ตะมนต์ปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ขายเก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
ถ้าไม่อยากรอนานแนะนำโทรมาสั่งเลยเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้คุณผู้ชมแล้ว

ต้องนั่งทานแม่ชีนกลับไปกินในช่วงนั้นนะ
ไม่มีของเจ๊แกเนี่ยนะเจ็ดบาทขายไม่
ให้แน่นไงเครื่องเยอะ๒๐บาทถือว่าถูกนะ